นี่จะให้ดูเรื่องราวเรื่องหนึ่งคือยังไงรู้ไหม
คือด้วยความที่ว่าการที่เราต้องอยู่บ้าน
บางทีมันเบื่อนะโดนกักเนื้อกักตัวอยู่บ้าน

บางบ้านมีโต๊ะปิงปองกลางโต๊ะปิงปองเล่นมันซะเลย เฮ้ย เฮ้ย
ความสนุกสนานก็เกิดแต่บางทีก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันครับ
เจ็บนะครับน่ะ

นี่คือเสิร์ฟนี่แบ็คแฮนด์ท็อปสปิน

ปิงปองอยู่ที่บ้านอย่างนี้แหละตอนเด็กอะแล้วบางทีเล่นไปเล่นมา

มือลื่น ใช่ใช่ ใช่มือมันจะลื่น แล้วผมก็เคย backhand topspin งี้แหละ

หน้าแม่คุณไม่ถ้าโดนหลอดไฟแตกแม่คุณจะบ่นอีกสามวันแปดวันเลยล่ะ

คือคนในครอบครัวก็นั่งดูเพลินเนี่ยนะ
ตีปิงปองไปป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมันก็เพลินดีอะ
แต่บางทีคุณจะใส่แบ็คแฮนด์หรือโฟร์แฮนด์เนี่ย